ผู้ชมครับ พระมหาสมปองท่านให้สัมภาษณ์กับเรานะครับ
หลังจากที่เมื่อวานนี้ท่านก็ทราบข่าวกันแล้วนะครับ
หลังจากที่พระมหาสมปองนะครับท่านเป็นพระลูกวัดสร้อยทอง
ที่กรุงเทพเนี่ย มหาเถระสมาคมมีมตินะครับว่าแสดงออกไม่เหมาะสม
เรื่องของโควิดสิบเก้าอะไรก็ว่าไปไปถึงรัฐบาลอะไรพวกนี้
นายอนุชานาคาสายรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรี
กำกับดูแลสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติเนี่ย
ก็เสนอเรื่องนะครับให้มหาเถระสมาคมพิจารณา
พร้อมกับ ให้ทาง พระอธิการเนี่ยแล้วก็ทางวัดด้วยเนี่ย
พิจารณาความเหมาะสมเรื่องการไปรีวิวสินค้าด้วย ใช่ค่ะ
เรื่องการไปเป็นที่ปรึกษาของทีมฟุตบอลด้วยนะฮะ
พระมหาสมปองวันนี้เราไปเจอท่านที่วัดนะครับ ท่านบอกว่าเรื่องที่เกิดขึ้นเนี่ย
หากกรณีที่เกิดขึ้นดูไม่เหมาะสมก็น้อมรับผิดในสิ่งที่ได้พูดไป นี่คือเรื่องการเมืองนะฮะ
โดยปกติแล้วท่านบอกว่าท่านจะพูดเทศสถานการณ์ปัจจุบันหรือว่าเหตุการณ์ต่างที่เกิดขึ้นในบ้านเมือง
ก็จะสอดแทรกไปกับการสอนธรรมะมาโดยตลอด ไม่ได้มีเจตนาร้ายที่จะไปยุ่งเกี่ยวกับการเมืองแต่อย่างใด
ส่วนเรื่องไปรีวิวสินค้า พระมหาสมปองท่านบอกกับเราว่าไม่มีเจตนาจะไปแสวงหาผลประโยชน์
เป็นการช่วยเหลือญาติโยมที่ทำมาหากินในช่วงโควิดระบาด เพื่อที่เขาจะได้ขายของได้เยอะขึ้น
ซึ่งมองว่าเป็นสิ่งที่ดีอันนี้ในมุมมองของท่าน
เรื่องรับเป็นที่ปรึกษาสโมสรฟุตบอล เรื่องนี้ท่านบอกว่าหลายคนก็ทราบอยู่แล้วว่า
ได้ไปช่วยส่งเสริมด้านการกีฬามาตลอดอยู่แล้ว หากจะช่วยให้เยาวชนห่างไกลจากยาเสพติด
หรือทำให้เยาวชนเนี่ยพัฒนาไปสู่เป็นนักกีฬาอาชีพได้ก็มองว่าเป็นสิ่งดี
เยาวชนจะได้มีอนาคตไปสร้างชื่อเสียงให้กับประเทศ ทีนี้หลังจากนี้เนี่ยหากถามว่ากังวลไหม
พระมหาสมปองท่านบอกกับเรานะครับว่าหลังจากนี้ก็กังวลเพราะบางครั้ง
เวลาไปพูดไปเทศเนี่ยไปสอนธรรมะ ไม่รู้ว่าเรื่องไหนที่พูดไปจะถูกมองว่าไม่เหมาะสม
โดยส่วนตัวแล้วเวลาไปเทศนาธรรมะก็พูดถึงเรื่องสังคมโดยทั่วไป
ไม่ได้ไปวิพากษ์วิจารณ์การเมืองเพียงอย่างเดียวอย่างไรก็ตามนะครับ
หากทางคณะปกครองสงฆ์มีมติอย่างไรเนี่ยท่านบอกกับเรานะครับว่าท่านก็พร้อมจะยอมรับ ค่ะ
ออกมาก็ปฏิบัติตามนะฮะพระเราก็อยู่ใต้มศหรือบางทีเราอยู่ใต้ผู้หลักผู้ใหญ่อยู่แล้ว
ถ้ามีคำสั่งอะไรถ้าเรา พูดมากไปทำอะไรที่มัน นอก ลู่นอกทางมากเกินไป
ท่านก็ต้องตักเตือนเราอยู่แล้วเราก็ปฏิบัติตามครับ
เรื่องแรกก็เรื่องรีวิวสินค้าก่อนจริงลูกศิษย์ลูกหามาหามาถวายเพล
อาจจะพูดเหมือนกันทุกช่องจะเบื่อนะฮะเขาก็เราก็จะถามนี่อะไรอย่างเงี้ย
ขายเป็นไงบ้างช่วงโควิดมาเดี๋ยวอัตมาช่วยเชียร์
บางเจ้าเนี่ยเขาก็เขาก็ยังเขาก็มองเราด้วยซ้ำนะรู้สึกเหมือนเราแหละว่ามันได้เหรอ
เราบอกไม่เป็นไรหรอกก็ช่วยกันเพราะเราไม่ได้ไม่ได้เป็นพรีเซนเตอร์
ไม่ได้เป็นมีรายได้อะไรอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ส่วนมากก็จะรู้จักกัน
จริงที่เป็นข่าวนั้นจะเป็นอาหารเสริมต้นไม้ด้วยนะ
เขาไม่เรียกปุ๋ยน้ำเลยนะเขาเรียกอาหารเสริมต้นไม้ด้วย
เรียกปุ๋ยก็ไม่ได้ด้วย ก็อะมาเราก็เราก็เชียร์เขาอะไรเงี้ย
เขาจะได้ขายได้โควิดมันลำบากอะไรเงี้ยเจตนาอย่างนั้นทั้งนั้นเลยฮะกังวล

กำลังพูดเรื่องที่สามเมื่อกี้ที่จะมาเกริ่นไว้

จริงเราพูดเชิงสังคมขออนุญาตยืนยันว่าเป็นเชิงสังคมแต่
มันจะ อาจจะมีบางคนเอาไปลงในในกลุ่มการเมืองอะไรอย่างเงี้ย
ซึ่งซึ่งเราก็ไม่รู้นะว่าท่านเอาไปลง
ซึ่งก็ไม่ได้ว่าอะไรนะเพราะเป็นสิทธิ์ของท่านหรือเปล่า
ไม่แน่ใจท่านเอาไปลงอะไรอย่างเงี้มันก็เลยเหมือนไปโยงการเมืองอะไร
ซึ่งจริงตามไปได้หมดอะ
กับรัฐบาลฝ่ายค้านอะไรท่านนิมนต์มาพรุ่งนี้ก็ไปได้หมดนั่นแหละฮะ
เรายินดีเราเป็นนักเทศนักบรรยายอยู่แล้ว
ไม่ออกมาจากปากเราแล้วบางทีคิดนะแต่ตอนนี้ก็คิดอยู่ว่าจะเล่นมุกอะไรดีไม่เล่นดีกว่า หลวงพ่อท่านก็ให้สัมภาษณ์กับเรานะครับ
ก็จากนี้ไปก็รอผลการตรวจสอบของทางวัดนะฮะ